เมื่อขณะนี้การเมืองสองขั้วระหว่างขั้วที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์และไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง
ยังมีเสียงที่ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดตั้งรัฐบาลกันไม่ได้นะครับ
จึงมีกระแสข่าวเรื่องของขั้วการเมืองขั้วที่สามเป็นพรรคการเมืองขนาดกลางทั้งภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หรือชาติไทยพัฒนาในการจัดตั้งรัฐบาลกันขึ้นมานะครับ

พรรคภูมิใจไทยกลายเป็นยักษ์ใหญ่ในการเจรจาร่วมรัฐ

หลังสสในมือ ห้าสิบเอ็ด เสียงมีผลต่อการประกาศตัวเป็นแกนนำของเพื่อไทยและพลังประชารัฐ โดยเฉพาะการเจรจากับพลังประชารัฐที่มีกระแสข่าวว่าต้องการกุมกระทรวงเศรษฐกิจไว้เองทั้งหมด ย่อมยิ่งทำให้ภูมิใจไทยและพรรคร่วมเกิดอาการไม่พอใจ เป็นที่มาของข่าวลือว่าภูมิใจไทยอาสาตัวเป็นพี่ใหญ่เดินสายจับมือกับพรรคขนาดกลางสร้างอำนาจต่อรองให้เหมือนพรรคการเมืองขั้วที่สาม โดยมีชื่อของนายเนวิน
ชิดชอบผู้ร่วมก่อตั้งพรรคยกหูต่อสายถึงนายวราวุฒิศิลปะอาชาแห่งพรรคชาติไทยพัฒนา
ท่ามกลางความไม่ชัดเจนของประชาธิปัตย์ที่รอเวลาการคัดเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่
แม้ว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยจะออกมาปฏิเสธว่าไม่มีการพูดคุยกัน
แต่นายวราวุธเองก็เปิดอกยอมรับว่าได้คุยกับนายเนวินแล้ว
แต่ก็เป็นการพูดคุยแค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้น
หากจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเมืองก็ต้องต่อสายถึงนายอนุทินเพียงคนเดียว
เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะพลังประชารัฐรวมทุกคะแนนจากทุกพรรคมีเพียง สองร้อยห้าสิบสาม เสียง
อยู่ในภาวะรัฐบาลปริ่มน้ำนั่นย่อมทำให้ทุกคะแนนจากทุกพรรคมีความหมาย
และหากพลังประชารัฐปล่อยให้เสียงหลุดมือยิ่งจะกระทบเสถียรภาพทางการเมือง
และถ้าภูมิใจไทยที่มีสสห้าสิบเอ็ดที่นั่งจับมือร่วมกับชาติไทยพัฒนาและประชาธิปัตย์
เกิดภาพพักการเมืองคั่วที่สามที่มีหนึ่งร้อยสิบสามเสียง
ทำให้อำนาจตอบรองโคต้ารัฐมนตรียิ่งมีสูงมากขึ้น
โดยกระทรวงใหญ่ที่ภูมิใจไทยต้องการ
คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา สาธารณสุข และคมนาคม
ขณะที่ประชาธิปัตย์สนใจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คลัง และศึกษาธิการ เช่นเดียวกับชาติไทยพัฒนา
มองไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ทั้งหมดเป็นข้อเสนอสูงสุดในความฝันของสามพรรคใหญ่
หากความเป็นจริงโฉมหน้าของรัฐบาลของพลังประชารัฐ
จะเป็นอย่างไรยังคงต้องติดตามดูต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน